วันนี้เกิดเหตุการณ์เตาหลอมเหล็กระเบิดที่โรงงานแห่งหนึ่งนะคะในจังหวัดระยอง
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บ สิบ คนนะคะ
ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัสเจ็ดคนค่ะ
ซึ่งเจ้าหน้าที่เองก็ได้นำผู้บาดเจ็บจำนวนสิบคน
ส่งโรงพยาบาลปลวกแดงจังหวัดระยอง
หลังเกิดเหตุเตาหลอมเหล็กระเบิดบริเวณชั้นหนึ่งภายในนิคมอุตสาหกรรม
อมตะซิตี้ระยองของบริษัทแอพพลายเมทัลพรีซิชั่นเทคโนโลยีจำกัด
โดยผู้บาดเจ็บทุกคนนะคะมีบาดแผลจากการถูกเหล็กหลอมละลาย
ลวกตามใบหน้าแขนขาแล้วก็ลำตัว
ในจำนวนนี้ค่ะอาการสาหัสเจ็ดคนถูกนำตัวส่งต่อโรงพยาบาลจังหวัดระยองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ด้านพันตำรวจโทรันทรสิริผลพรมสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูธรปลวกแดงบอกว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นคาดว่าสาเหตุมาจากคนงานไม่ได้ล็อกฝาเตา
เมื่อเตาหลอมเหล็กขนาด หกร้อย ตันเริ่มทำงานจะมีความร้อนสูงถึง หนึ่งพันห้าร้อย องศาเซลเซียส
ทำให้น้ำเหล็กที่ถูกความร้อนเกิดการระเบิดขึ้นและหลอมละลายกระเด็นไปถูกคนงานได้รับบาดเจ็บดังกล่าวนะคะ
เรื่องต้นบริษัทได้มีการอพยพคนงานที่เหลือออกจากตัวอาคารทั้งหมดเพื่อความปลอดภัย
และให้หยุดปฏิบัติงานในโรงงานหล่อเหล็กเพื่อให้ตำรวจเข้าตรวจสอบพื้นที่อย่างละเอียดอีกครั้งค่ะ